ในช่วงสัปดาห์นี้เนี่ยจะมีอยู่สามราศีด้วยกัน

ที่ดวงโชคลาภเนี่ยโอ้โหมีความแบบโดดเด่นมากเลย โอ้ย

ราศีแรกนะคะก็คือชาวราศีเมษ

ชาวราศีเมษนะคะนอกจากที่จะดวงดีในช่วงสัปดาห์นี้แล้ว
เรียกว่าดวงดีแบบระยะยาวเลยดีกว่านะคะ
เพราะว่าตั้งแต่ในช่วงนี้ตั้งแต่พระราหูมีการย้ายราศีไปพูดง่ายนะคะจนไป
ถึงช่วงเดือนมีนาคมนะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ฟัง โห
เกี่ยวกับเรื่องของการเงินโชคลาภโดดเด่นมาก

ถือว่าเป็นราศีที่น่าจับตามองมากเลยทีเดียวนะคะ

อาจจะมีการวางแผนในเรื่องของการลงทุน
อย่างบางคนที่อาจจะเป็นเจ้าของกิจการอยู่แล้ว
อาจจะวางแผนในเรื่องของการขยับขยายร้าน

อย่างบางคนอาจจะมีในเรื่องของการศึกษา

เช่นบางคนอาจจะมองหาในเรื่องของการลงทุนในหุ้น

หรือว่าอาจจะไปศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของความรู้

เราอาจจะมาประกอบอาชีพเป็นอาชีพเสริมเช่น
เราอาจจะไปเรียนทำอาหารเรียนทำขนม
ซึ่งมันก็จะเป็นแนวทางในการทำอาชีพของเราได้ในอนาคต
อันนี้ก็คือเรื่องของการทำมาหากินถูกไหมคะ
แล้วเรื่องการเงินนะคะราศีเมษจะดีขึ้นไหมยังไงบ้างคะ

อย่างที่บอกไปว่าถ้ามีหนี้ก็ถึงขั้นแบบปลดหนี้ได้
การเงินเนี่ยก็มีความแบบว่าราบลื่นอย่างยิ่งนะคะ
ฐานะทางการเงินเนี่ยโอ้โหจะขยับไปอีกขั้นหนึ่ง นะ ค่ะ
แต่ว่าอยากจะเตือนชาวราศีเมษให้ให้เบรกนิดนึง

เมื่อกี้บอกว่าดวงดีใช่ไหมแต่ว่าความที่พระราหูเนี่ยเข้าเรือนการเงิน
พระราหูเนี่ยพื้นฐานเป็นดาวบาปะเคาะ
จะให้ทั้งข้อดีด้วยและข้อเสียด้วยนะคะ
ยังไงต้องระวังในเรื่องของการใช้จ่ายนิดนึง
พระราหูหมายถึงในเรื่องของอารมณ์
บางทีเราเจอโปรโมชั่นอะไรที่แบบเหมือนเก้าเดือนเก้า

เพราะว่าความวู้วามของเราหรือว่าตามอารมณ์ของเรา
ก็จะบอกแบบนี้ว่าเงินมันเข้า

เพราะฉะนั้นจะใช้จ่ายเนี่ยต้องมีสติ

ในเรื่องของเงินขาเข้าเนี่ยไม่เป็นห่วงห่วงขาออก

ใช่เพราะว่ามีเกณฑ์เหมือนกับว่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ

เพราะว่าไม่ได้จ่ายถึงขนาดแบบขัดสน
ก็คือจะเหมือนกับว่าจะเก็บเงินก็ยังพอมีเงินอยู่

ก็ฝากเตือนไว้เนาะใช้จ่ายอย่างมีสติ

ถูกต้องแล้วนะคะและยังมีอีกหนึ่งราศีนะ
ที่ดวงเนี่ยโชคลาภเด่นมากก็คือ

กฎค่ะ ใช่ค่ะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ
เรียกได้ว่าสถานะทางการเงินของคุณเนี่ย
อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากเลยนะคะ
ไม่ค่อยจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเข้ามา
เหมือนกรกฎนี่ดีขึ้นเรื่อยนะคะ
ใช่เลยค่ะนะคะดวงเนี่ยยิงยาวนะคะ
ดีตั้งแต่ตอนนี้ยันไปถึงช่วงประมาณโค้งสุดท้ายของปี

ในเรื่องของการเงินการทองเนี่ยไม่ค่อยแบบมีปัญหาอะไรนะคะ
ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายบ้างนะคะ
ชาวราศีกรกฎนะคะจะไม่ได้ใช้จ่ายแบบฟุ่มเฟือย

ส่วนใหญ่จะหมดเงินไปกับเรื่องของพวกสุขภาพ
การหาหมอนะคะหรือว่าในเรื่องของการปรับปรุงที่อยู่อาศัย
แบบนี้มันก็เลี่ยงยากอะเนาะ

ถามว่ามีไหมบอกได้เลยว่ามีโอกาส

ใช่เลยค่ะถ้าสมมติว่าชาวราศีกรกฎนะคะ
ช่วงนี้มีโอกาสได้ไปไหว้พระทำบุญ
ไปขอพรภาวนากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย
โอ้โหยิ่งเพิ่มโอกาสการที่จะได้โชคลาภมากขึ้นอีก
ไม่ใช่พอบอกว่าฉันราศีกรกฎเทหมดหน้าตัก
ไม่ได้ มันจะหมดตัวนะ
ใช่ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงนะคุณผู้ชม
และอีกหนึ่งราศีที่ดวงโชคลาภเด่นมากในช่วงนี้ก็คือ
ชาวราศีสิงค่ะ สำหรับชาวราศีสิงห์นะคะที่ผ่านมาก็การเงินก็ค่อนข้างที่ ราศีสิงห์จ้า
ลุ่มดอนๆนะคะเรียกได้ว่าเหมือนช่วงที่ผ่านมาเป็นไม้หลักปักขี้เลนเลยคือมันเหมือนกับว่ายังไม่สามารถที่จะตั้งหลักปักฐาน
ยังตั้งตัวไม่ได้นะคะแต่ว่าในช่วงนี้ก็ดวงดีแล้ว
ในเรื่องการเงินเขาเรียกว่าจะมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่อง
มีโอกาสที่จะตั้งหลักปรักฐานได้
การเงินดีมีความราบลื่นมากขึ้นนะคะ
เพราะฉะนั้นมันเป็นโอกาสที่ดี
ควรจะต้องวางแผนเรื่องหน้าที่การงานให้ดีถูกไหม
ใช่เลยค่ะนะคะชาวราศีสิงศ์เองเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ลาบจากช่องทางใหม่ด้วย
ตัวเขาเองมีโอกาสที่เหมือนกับว่าจะได้ขุดโปรเจกต์อะไรเก่า
เขาเคยคิดเหมือนกับว่าเมื่อก่อนอาจจะอยากจะทำพวกอาชีพเสริม
แต่ว่าอยากจะยังไม่มีโอกาสได้ทำ

ตอนนี้เหมาะมากใช่ไหมคะที่จะทำอาชีพเสริมต่าง
ใช่เลยค่ะมีโอกาสที่จะได้รายได้จากหลายช่องทาง
แล้วเรื่องของโชคลาภราศีสิงศ์หมอไก่

บอกได้เลยว่ามีโอกาสที่จะได้ลาบแบบไม่คาดฝัน
ถ้าจัดอันดับทั้งสิบสองราศีเลยเนี่ย

น้องใบตองฝากเตือนหน่อยราศีสิงศ์ไม่ได้ฟังแล้วย่ามใจ
คำรามห้าวเลย

ต่อให้บอกว่าราศีสิงศ์แล้วคุณเป็นราศีสิง

แต่มันก็ไม่ใช่ว่าทุกคน ใช่ไม่ใช่ทุกคนคือเราต้องหมั่นทำบุญ

ไก่แล้วมีเคล็ดลับในการอยากจะฝากทุกราศี

ถ้าสมมติว่าเราเนี่ยจะเน้นในเรื่องของพวกโชคลาภ การเงินนะคะ ค่ะ
ก็ขอให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของน้ำ
เช่นในเรื่องของการถ่ายชีวิตสัตว์น้ำก็ได้
ซื้อปลาไปปล่อยหอยขมก็ได้
หรือว่าในเรื่องของการทำบุญวัดริมน้ำนะคะ

ได้ค่ะมีโอกาสก็แวะเวียนไปทำบุญกันได้ในช่วงนี้นะคะ

วันนี้ขอบคุณ ขอบคุณนะครับหมอไก่ครับ เอาล่ะ